สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
แม้ฝนจ๋าตกไม่เว้นว่างกันเลยนะคะ

เพราะไม่มีเวลาซักผ้าเอาซะเลย
วันนี้ก็ยังคงต้องงดซักผ้าเหมือนเดิมนะคะ

ถึงแปดสิบ ของพื้นที่

ตกทั้งวันไปเลยวันนี้เริ่มที่ภาพถ่ายดาวเทียม
ก่อนเพราะเช้านี้ไม่ใช่เช้าสิฝนเนี่ยลากมาตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว
แล้วมาถึงตอนนี้ณช่วงเวลาตีห้าสี่สิบหกนาที
ก็ภาพถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลยเกิดขึ้นที่ภาคกลางตอนล่าง
กรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนค่ะ
ฝนตกหนักนะและจะให้ดูกลุ่มส้มที่อยู่ในทะเลนั่นแหละ
นี่เขากำลังจะหอบขึ้นมานี่แหละเป็นกลุ่มฝนที่จะทำให้เกิดฝนตกทั้งวันและบวกกับร่องฝนค่ะ
ร่องฝนขยับลงมาทุกวันเลยและวันนี้ขยับต่ำลงมาใกล้จะถึงกรุงเทพแล้ว
ร่องฝนกลุ่มนี้นะคะเขาเดินทางจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออกนู้น
ไปหาหย่อมฝนตัวแอลที่เวียดนามและกัมพูชา
สองกำลังบวกกันค่ะไม่ว่าจะเป็นร่องฝนและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงนี้
ทำงานประสานกันดีดีนะคะฝนตกหนักตกนานไปเลยค่ะ
มมรสุมก็กำลังแรงมากด้วยช่วงนี้ส่วนฝนจะตกช่วงเวลาไหนบ้าง
คุณผู้ชมย้ำแบบนี้นะคะบอกช่วงเวลาไม่ได้จริง
เพราะตกทั้งวันแต่หนักเบาสลับกันไปแต่ละพื้นที่
แต่อันดับหนึ่งที่ให้วันนี้ที่ตกหนักจริงคือ
จุดสีม่วงตรงนั้นค่ะภาคตะวันออก
วันนี้จุดนี้จุดสีม่วงไม่เคลื่อนตัวไปไหนเลย
ประจำอยู่ที่ภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นนะคะ
ตกทั้งวันทั้งคืนหนักหน่อยนะภาคตะวันออก
อันดับหนึ่งอันดับที่สอง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมถึงภาคกลางตอนล่างอันดับสามถัดลงมาค่ะ
ใกล้เคียงกันก็คือภาคใต้ตอนบนหนักเบาสลับกันไป
วันนี้วางแผนการเดินทางวางแผนเรื่องชีวิตประจำวันให้ดี
เพราะฝนเยอะจริงจริงส่วนใครที่จะไปเที่ยว
ช่วงนี้ไม่เหมาะเลยจริงค่ะฝั่งอันดามันเห็นไหม
อันดามันตอนบนเนี่ยโอ้โหคลื่นสูงจริงค่ะ
สูงมากกว่าสามเมตรเรือเล็กขออภัยนะคะ
งดออกจากฝั่งไปเลยช่วงนี้งดออกจากฝั่ง
แล้วก็ฟังรู้ก่อนร้อนหนาวด้วยว่าคุณจะออกทะเลได้อีกครั้งเมื่อไหร่
ส่วนภาคตะวันออกสูงเหมือนกันเห็นไหม
เป็นกลุ่มสีน้ำเงินนะคะใกล้ฝั่งด้วย
จันทบุรีนี่สูงหน่อยนะคะสูงมากกว่าสองเมตรเลยอะ
พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังภัยที่เกิดจากฝนตกหนัก
นอกจากจะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้ว
พื้นที่ริมเขาต่างระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
อุทัยธานีค่ะ น้ำป่าหลากลงมาจากเทือกเขาหลาง
มาเข้าโรงเรียนโรงเรียนเขาทองหลางอะค่ะ
แล้วมากลางดึกไม่มีคนอยู่โรงเรียน
ข้าวของอุปกรณ์การเรียนเสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้องเรียนห้องน้ำโรงอาหารเต็มไปด้วยโครนที่เข้ามากับน้ำอะค่ะ
โรงเรียนประกาศปิดเลยสี่วันนับตั้งแต่เมื่อวานนี้
เปิดอีกครั้งวันจันทร์นะคะแต่ทีนี้เขาเป็นห่วงว่าที่บอกว่าจะเปิดวันจันทร์
แล้วถ้าฝนมันลงมาอีก ก็ต้องเลื่อนออกไปอีกนะคะ
สงสารน้องไม่ได้เรียนหนังสือกันเลย
สงสารพี่ที่ต้องมาช่วยทำความสะอาดโรงเรียนด้วย
ฝนเกรงใจนักเรียนกันหน่อยนะ
ที่ปราจีนบุรีมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับฝน
แต่จุดนี้เขาบอกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ
พอฝนตกหลายวันน้ำขังตามท้องนาท้องไร่
ชาวบ้านไม่อยู่เฉยค่ะคว้าถุงตะข่าย
แล้วไฟฉายเอามาแปะที่หัวไปหาหอยหาปูหาเขียด
ฝนตกใหม่ใหม่เขาบอกมันจับง่ายน้ำมันขึ้นมาอยู่สูงใช่ไหม
เขาบอกก้มเงยส่องไฟไปตามแหล่งที่มันน้ำขังอยู่
แป๊บเดียวได้หอยได้ปูเต็มถุงเลย
เอาไปจิ้มกินต้มจิ้มกินแบ่งขายก็ราคาดีโดยเฉพาะนะ
เขาบอกหอยนาช่วงนี้ ตลาดกำลังต้องการเลย
คือแบบจะแซ่บแท้โอ้ยนอกจากต้มกินนี่แล้ว
ดิฉันนึกถึงตำป่าค่ะตำป่าโอ้ตำป่าใส่หอยกรุบกรุบกรุบ
อร่อยมากเลยอะ